กลับมามันกันต่อเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่สามกับรายการไทย
รัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวยไทย.
เราไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ไฟต์ชนะ หกสิบเอ็ด ไฟต์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์ครับ
มุยทายไฟเตอร์สวัสดีครับ
Losses and one draw. Please welcome อินทรีทอง Eagle Muay Thai. และนักชกในมุมแดงนะครับมาจากแดนอีสานครับ
มาจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ไฟต์ชนะ ห้าสิบเก้า ไฟต์และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ And here's your opponent fighting of the red corner.
From Nakhon Ratchasima Province, and his professional record fifty-nine win and fourteen losses. Let's hear for พยัคฆ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่ง.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการแล้วนะครับ
โอ้โหสองคู่ที่ผ่านมานั้นวางมาตรฐานไว้ดีเหลือเกินครับ
มาชมคู่ที่สามครับแชมป์ครับพยักษ์เล็กอเพชรน้ำหนึ่งนะครับ
จะเจอกับอินซีทองอีเกิ้ลมวยไทยในพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม
ต้องบอกว่าเป็นเกมวัดใจอีกคู่หนึ่งแล้วครับ
เอาละครับผ่านไปสองคู่ครับ
ต้องบอกว่าดุเดือดครับคว้าเงินรางวัล

ในงานในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ย้ำกันอีกครั้งว่าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม

หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลนั่นก็คือคุณเอริฟอร์เนียซาวน่าครับ
ถอดมงคลให้กับเจ้าอินทรีทองหรือว่าฟ้ารุ่งอีเกิล
มวยไทยครับ ซึ่งยังมี
ตามสั่ง คุณซักสวิตยิม
นะครับ เอาละครับ

แชมป์เลยครับอินซีทอง อย่างหนาครับ

พยัคฆ์เล็กครับวันนี้มีน้องชายฝาแฝดครับ
พยัคฆ์น้อยมาด้วยครับฟันด้วยศอกซ้ายครับ
ยังไม่หลวมแล้วครับอินซีดองเอาแล้วครับสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนกันครับ

ยักษ์เล็กพยายามจะเบียดเข้าไป

เกี่ยวได้โอ้ยพยายามจะฟันด้วยศอกซ้ายครับ
จังหวะเกี่ยวขาแล้วก็ฟันด้วยศอกซ้ายครับ
พยัคฆ์เล็กเล่นงานด้วยฮุกซ้าย
มาฟันด้วยศอกซ้ายอีกครั้งครับพยักเล็ก
ดูครับวงในของนี่แหละครับอินซีทอง

โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ
จะถีบซ้ายไว้พยัคฆ์เล็กเล่นงานบริเวณลำตัว
จิกเข้าไปครับ ทองคืน หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับจังหวะฝีมือนี่อยู่ที่มุมแดงครับ

จะเช็คช่วงล่างของรุ่นน้องนะครับพยักษ์เล็ก
ไม่อยู่ในมุมอับครับ ทีมกระจับครับ
โอ้แกฟ้องเลยครับ โอ้มีขอโทษขอโพยกันนี่แหละครับสปิริตครับ
โอ้โหศอกขวาแม่ฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับศอกซ้ายศอกขวาของอินทรีทอง
วางด้วยแข้งขวาซัดเข้าไปครับพยัคฆ์เล็ก
ไม่ให้เกาะในครับจะตบออกไป ขยับมาสลับแทงซ้าย

บีบเกี่ยวได้พยายามจะฟันศอกซ้ายอีกครั้งครับอินทรีทอง
พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายแล้วครับอินทรีทองถีบซ้ายไว้
พาท่านผู้ชมกลับมาที่ มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับนี่เป็นคู่ค้ำของรายการนะครับ
พยัคฆ์เล็กต่อเพชรน้ำหนึ่งแชมป์ครับเจอกับรุ่นน้องที่ฟอร์มกำลังสดแล้วครับ
อินทรีทองอีเกิลมวยไทย ยกแรกนั้นวัด ไอ คิว วัดฝีมือกันอยู่ครับ
นี่ครับภาพช้าๆจังหวะเกี่ยวแล้วโอ้ยศอกซ้ายแม่แกเล่นทั้งไหล่เลยครับ
น่ากลัวครับย้ำกันอีกครั้งครับเวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ
เปิดให้แฟนมวยชาวไทยครับหรือว่าผู้ที่สนใจเข้าชมฟรีนะครับ
ทุกวันครับมีมวยไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารครับ
กีฬามวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติครับ เราสนับสนุน กีฬามวยไทยไปสู่ระดับโลกครับ
เราทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับที่ดูง่ายดูเป็น ทั่วโลกนิยมครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สองทักทายด้วยแข้งขวาทันทีครับอินทรีทอง
พยัคฆ์เล็กพยายามจะเบียดเข้ามาอินทรีทองถีบไว้ ขยับตบด้วยฮุกซ้าย
พยัคฆ์เล็กตบด้วยหมัดขวา ดูครับจังหวะหลอก
จังหวะจริงของรุ่นน้องครับ แข้งขวาครับ ไล่ไม่จนครับมา
มาครับ กดเอาไว้ตั้งแขน ไล่แขนครับ
ยับสาดด้วยแข้งขวาครับอินทรีทอง โอ้มวยหกสิบสองกิโลนี่ต้องบอกว่าออกอาวุธกันหนักๆแรงๆนะครับ
ยามจะล็อกใน เป็นประเภทคนละสไตล์ครับ คนหนึ่งนอกคนหนึ่งในครับ
แข้งขวาของอินทรีทอง เดี๋ยวดูแรงต้นกับแรงปลายครับ
ใครจะได้โอกาสเอาครับยัดด้วยซ้ายหักโอ้ย
เฉียวไปนิดเดียวครับ ต้องชื่นชมครับกรรมการณัฐวุฒิสุขาครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับกรรมการแม่ลูกนี้ถ้าขวางไม่ทันนี่เป็นเรื่องเลยครับ
ถึงแก่ชีวิตได้ครับเมื่อสักครู่นี้ ซัดเต็มข้อเลยครับ
เฉียวไปนิดเดียวครับ
วางด้วยแข้งขวากระแทกซ้ายสับด้วยซ้ายเกี่ยวแล้วคืนครับด้วยซ้ายหน้าของทางด้านพยัคฆ์เล็ก
ด้วยศอกซ้ายอ้าวแม่โดนครับโดนศอก พยายามจะท้าดวลชวนแรกเลยครับพยัคฆ์เล็ก อินทรีทองวางแข้งขวา จังหวะเกี่ยวแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัด
พยายามจะเขี่ยทิ้งไม่ลงครับ เบียดต่อครับวางแข้งขวาครับ โอ้จังหวะดึงครับดึงไม่หลุดครับดึงไม่พ้นครับพยัคฆ์เล็ก
วงในขวางและเสียบ เป็นฝ่ายชวนทะเลาะครับพยัคฆ์เล็ก
มาชกที่นี่แล้วครับรู้สไตล์การให้คะแนนของคณะกรรมการ
สูสีนี่เราให้เครดิตกับมวยเดินนะครับ
หลุดหลวมมาไม่ได้ครับแข้งขวาของอินทรีทองนั้นรออยู่แล้วครับ

เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
ผ่านไปสามยกต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับ
คนหนึ่งเดินคนหนึ่งต้องบอกว่าปักหลักครับ
รอจังหวะสอง โอ้มีคนถามมาเยอะแล้วครับว่า

จันทร์ถึงอาทิตย์ครับแล้วที่สำคัญคนไทยรับชมฟรีดูฟรี

นี่ครับจังหวะบิดเหลี่ยมนิดเดียวโอ้แล้วนี่ครับ
เฉียวไปนิดเดียวครับ ผากไปนิดเดียวเลยครับ
ถ้าโดนแล้วก็ครับถึงกับสลบแน่
ต้องบอกว่าถึงกับชีวิตเลยครับ
ไปฟื้นที่บ้านหรือเปล่ายังไม่แน่ครับ

ดีกรีแชมเปี้ยนในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม
นี่ครับฝาแฝดครับพยัก น้อยครับอืม

เหมือนกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

รวมไปถึงสไตล์การชกด้วยครับบนเวทีนะครับ
เบียดเข้ามาอินสีทองไม่หนีเลยครับพยายามจะล็อกใน

ติดเร็วขึ้นครับ งัดด้วยศอกขวา
ทองไม่หนีพยายามจะวางซ้ายพยัคฆ์เล็กถึงตัว

จังหวะกดแขนแล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับ
ไฟดับนิดเดียวครับ
โอ้แต่ยังดีครับทนจริงครับอินทรีทอง โอ้โห

มาครับพยายามจะเด้งตีเอาคืนครับอินทรีทอง
พยายามจะต่อยในเกมของตัวเองแล้วครับอินทรีทองเบียดเข้ามาเสียบด้วยเขาขวา

พยายามจะขวางเอาไว้ครับอินทรีทองเสียบซ้าย

ถอดออกมาครับสีทองพยายามจะเดินต้อนบ้างครับ

โอ้ศอกซ้ายของพยัคฆ์เล็กนั้นพยัคฆ์เล็กนั้นฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ

เอาแล้วครับมันฮุกซ้ายเสียบด้วยเขาซ้าย

พยัคฆ์เล็กกดคอลงมาแทงซ้ายเสียบขวาคืน
ในครับบี้แล้วครับทางด้านอินทรีทอง

มาหลังจากโดนศอกเข้าไปครับจั๊วครับ

โดนดักด้วยแข้งซ้ายเอ้าครับยังมีหมัดขวาได้

รับก่อนผ่อนที่หลังครับเสียบด้วยเขาขวาเอ้า

ศอกซ้ายของพยักษ์เล็กนั้นอันตรายครับ

ท่าทรหดก็ดีเหลือเกินครับพยายามจะลุย

เอาละครับ กลับมาติดตามกันต่อครับ

เพื่อมาเป็นเกียร์ร่วมรับประทานอาหารในงานวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

ณโรงเรียนเจี้ยนหัวบังหลวงครับสามารถโทรติดต่อได้
ครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง ครับและอีกหนึ่งข่าวดีนั่นก็คือ
เปิดให้แฟนมวยชาวไทยครับรับชมฟรี

พุธพฤหัสห้าคู่จัดเต็มครับ
โอ้จัดหนักจัดเต็มให้กับแฟนๆรายการ
แล้วก็แฟนมวยที่ชื่นชอบกีฬามวยไทยนะครับ

ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาที่ทุกคนดูได้

อินสีทองมาพยักษ์เล็กก็ปักหลักแรก

มัดขวาเอาเอ้ามาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับอินทรีทอง

อินทรีทองหรือว่าฟ้ารุ่งอีเกิ้ลมวยไทย
โอ้โหดูหัวจิตหัวใจของแกครับ
เด็กหนุ่มจากพังงา
จิ้มหมัดหนึ่งสองโยนด้วยแข้งครับ

ครับ แม่กระตุกเหลี่ยมนิดเดียวครับแล้วชูดด้วยเข่าซ้ายครับ
ครับหมัดหนึ่งสองเน้นที่หมัด
นำเข้าไปก่อนครับอินทรีทองเอาครับเจอดักด้วยศอกซ้าย

กลัวแฟนมวยไม่เห็นกลัวกรรมการไม่เห็นครับ

ต้องบอกว่าโดนลำตัวเนี่ยมีอาการครับจิ้มลำตัวอีกที

โอ้ยซ้ำเข้าไป ยังดูครับยังเก๋าเหลือเกินครับ
โอ้ยท้าดวนชวนแรกนะครับรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่

เล็กเจอนวดครับตีขวา

นี่แหละครับความมันของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเขาขวา

เจอซัดด้วยแข้งขวาครับเข้าเต็มชายโครง
โอ้กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ
โอ้โหสวยงามครับต้องบอกว่า
ตั้งแต่ยกแรกครับยกสองนี่โดนศอกซ้ายครับ

และหลังจากนั้นเดินบี้เลยครับด้วยหมัดด้วยเข่าครับ
แล้วสุดท้ายเป็นผลครับจังหวะสุดท้ายนี่ดึงไม่พ้นเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
หมัดชุดก่อนครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าโยนตามเข้าไปทุบด้วยซ้าย
นี่ครับพยายามจะดักด้วยศอกครับทางด้านพยักเล็ก
นี่ครับดึงไม่พ้นครับ ดึงไม่พ้นครับ
ต้องบอกว่าจังหวะแบบนี้จังหวะเหนื่อยครับโอ้ย
ไม่ได้หายใจเลยครับไม่ได้เกร็งหน้าท้อง
ดึงไม่พ้นเจอซัดเข้าไปในจังหวะที่หายใจนี่
มันจุกมันเสียดนะครับโอ้โหเอาละครับไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ
โอ้โห ชกกันมาแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท

มวยไทย
โอ้โหเรียกได้ว่าคู่นี้เดือดจริงนะครับพี่ท็อป

รองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐ ไฟเตอร์ มวยไทย